คุณผู้ชมคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่จะมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่บนพื้นที่สูง ยี่สิบ จังหวัด
ให้เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

เตรียมที่จะนำเพลงสรรเสริมพระบรมี

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ

ได้นำ เอ็ม วี ร้องเพลงสรรเสริญพระบรมี
ที่จัดทำขึ้นที่ท้องสนามหลวง

มอบให้กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร

ซึ่งนอกจากการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีแล้ว
ยังประกอบรวมกับพระราชกรณียกิจ

ซึ่งทันทีที่นายกรัฐมนตรีได้ดู

คือเราทำมาเนี่ยเราอยากจะให้ ประชาชน ทั้งหมด
ได้ร่วมกันร้องเพลงถวายสันเสริญพระบารมีนะฮะ
ซึ่งเราบอกแค่สามวันเนี่ยคนมา

ผมไม่ รู้สึกตัวเล็กนิดเดียว อะไรครับ ถือว่านี่เป็นผลงาน
ของทุกคนครับ ของทุกคนร่วมกับประชาชนใช่ไหมคะ

ท่านมุ้ยได้ได้ถ่ายทำมาแล้วก็ผมก็เห็นดูว่าโอเคก็ดีนะ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือคงต้องต้องทูลขอพระราชวิจัยสมเด็จพระบรมนะ ดีกว่า
เพราะว่ามีมีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จหัวด้วยไงใช่ไหม
ผมคิดว่าจะได้จะได้ท่านได้สั่งว่าเหมาะสมตอนไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ควรจะออกเมื่อไหร่อะไรทำนองนี้นะ ก็ดีทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ
จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่พระบาทหัวทรงรับสั่งไว้ตลอดเวลาครองราชย์เจ็ดสิบปีที่ผ่านมา
วันนี้ใช้ได้ถึงปัจจุบันนะ หลายอย่างถ้าเรามองทั้งสองด้านก็คือว่า
หนึ่งคือต้องมองว่าพระราชบายหรือหลักการของพวกท่านคืออะไร
จุลภาคก็คือเกิดชุมชนโน้นชุมชนนี้หมู่บ้านโน้นมันสำเร็จไปแล้ว
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บอกว่าในวันพรุ่งนี้นะคะทางกระทรวงโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
จะจัดกิจกรรม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวงใจ ร่วมอาลัยพ่อหลวง
โดยจะนำประชาชนบนพื้นที่สูงจาก ยี่สิบ จังหวัดในภาคเหนือ
จำนวน เก้า ชนเผ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เดินทางโดยรถไฟค่ะ
มาแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยกำชับให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวก
ทั้งการเดินทางเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไป
สำนักพระราชวังได้สรุปยอดรวมประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มีจำนวนกว่า สามหมื่นสี่พัน คน
ยอดสะสม สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน
มีจำนวนประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
จำนวนกว่า สองแสนแปดหมื่น คน
โดยประชาชนถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน
เป็นเงินกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ส่วนยอดสะสมรวม สิบ วัน เป็นเงินกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ